คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าน่ากลัวจริงนะ
พวกรถโดยสารเอ่อแท็กซี่เอ่ยวินมอเตอร์ไซค์เอยเนี่ย

เพราะมันมีข่าวแบบอุ๊ยน่ากลัวน่ากลัวเกิดขึ้น
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทางคนขับเขาก็กลัว

เพราะล่าสุดนี่รอปภคนนี้ค่ะ
อุบายเรียกวินบอกให้ขี่จากสุขุมวิทย์๒๑
ไปส่งแถวย่านบางกรวยนนทบุรีหน่อย
ไปถึงที่เปลี่ยวเสร็จปุ๊บฆ่าเขาเลยค่ะ
เอามีดที่พกมากระหน่ำแทงเขาเป็นสิบแผลค่ะ
ถามว่าก่อเหตุทำไม อยากได้มอเตอร์ไซค์เขาไปขาย
เพราะเงินไม่มีพอใช้แค่นี้จริง

ฆ่าคนเพราะจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปขายเพราะตัวเองเงินไม่พอใช้
น่ากลัวจริงจริงนะคะตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดให้เห็นตอนที่

เรียกผู้ตายที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์คือคุณเอก
ให้มารับหน้าปากซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด

ไกลนะไกลเลยแหละ

พอถึงที่เปลี่ยวอะค่ะนายโจคนนี้

แทงนายเอกชัยไปสิบเอ็ดแผล

แล้วขี่มอเตอร์ไซค์เขาหนีไปเลย

ก็พบร่างของนายเอกชัยค่ะ

เข้าลำตัวเข้าแขนรวมรวมเนี่ย

ใกล้กันมีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มนะคะ
ถามว่ากระหน่ำแทงโหดขนาดไหน

นี่คือนายโจนะคะขออนุญาตอ่านชื่อจริงได้ไหม

ก็คือปากซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด

จนกล้องวงจรปิดหน้าปากซอยถนนชัยพฤกษตลิ่งชันเนี่ย

ตำรวจเนี่ยเขาไล่ไปเรื่อยเลยจนไปเจอหน้าปากซอย

มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสระบุรี

นี่คือเส้นอโศกมนตรีนะฮะขาออก
ที่ตรงไปก็จะไปเจอแยกเพชรบุรีใช่ไหมฮะ

เรามีภาพตอนที่คนร้าย

อันนี้เป็นภาพไล่วงจรปิดไปเรื่อยตั้งแต่ที่ออกจาก

ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะเก้าโมงกว่าเนี่ยใช่
คือก่อเหตุกลางวันแสกเลยอะ

เพราะตำรวจทำงานไวจริงจับตัวได้นะคะ

ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนู้นนะคะ

มอเตอร์ไซค์ของกลางมาสอบสวนที่สพบางกรวย

อยากได้รถไปขายเพราะจะเอาเงินมาใช้จ่าย
ในชีวิตประจำวันเพราะว่าทำงาน
เป็นรอปภรายได้แปดพันเนี่ย

เน้นนะเน้นวินที่ขี่มอเตอร์ไซค

ใช่ได้ราคาที่สูงแล้วก็ไปเจอ
แหมเป็นคราวซวยของคนตายจริงอะ

ก็เล็งแล้วว่าเออคันนี้น่าจะขายได้ราคาสูง

ย่านถนนสวนผักเขตตลิ่งชัน
เป็นย่านเดียวกับที่พักของนายโจนั่นแหละ
ตกลงค่าโดยสารที่สามร้อยบาท

นายโจบอกไปต่ออีกหน่อยได้ไหม

จนถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมันเป็นทางเปลี่ยวอะค่ะ

เอามือซ้ายแทงเขาถูกแทงทางฝั่งซ้ายไงคุณ

ว่าคือตอนนั้นเนี่ยผู้ตายไม่ทันได้ระวังตัว

โหดร้ายมาก แล้วแทงแทงแทงเขาจนตายอะ
แล้วก็ลากศพเขาไปทิ้งไว้ข้างทาง
ขโมยเงินเข้าไปพันกว่าบาท

จิตใจนะเนี่ยโอ้โห

ตำรวจก็คุมตัวในโจไปทำแผนเลยนะคะ
ตรงถนนทางลัดเรียบริมทางรถไฟ

คือมันแคบมานี่นี่ตอนที่ขี่รถเขาหนีออกมา

ตรงนั้นมันเปลี่ยวจริงไม่มีบ้านคน

ก็ออกอุบายให้ผู้ตายขี่เข้ามา

และระหว่างที่นั่งคร่อมอยู่ด้านหลัง
ก็ล้วงเอามีดที่พกมาแทงเขาเลย

หลังจากนั้นตำรวจนำตัวนายโจไปหน้าคอนโด

จุดที่เรียกใช้บริการผู้ตายนะคะ
แล้วตอนทำแผนนะคุณคิง

เขามายืนมุงดูเลยนะเป็นสิบคน โกรธแน่

คนแบบไหนกันที่ทำกันได้ขนาดนี้
คุณไปฆ่าเขาเพราะบอกเงินใช้ไม่พอเนี่ย หวิดจะชุลมุนเลยนะ เนี่ยเห็นไหม
จะชุนละมุนเลยอะเพราะเขาเขาทนไม่ได้อะ

โจบอกว่าที่ทำทั้งหมด

ไม่เคยรู้จักและไม่เคยมีปัญหากับผู้ตายมาก่อนด้วย
ก็อยากขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย

เลยแล้วบอกให้ไปธนาคารกรุงเทพสาขาบางเขนก็แปลกใจอยู่ว่าเอ้า
วันนั้นวันวันเสาร์เมื่อวาน ธนาคารปิดจะไปทำอะไรอืม
เขาเลยปฏิเสธไปและกลายเป็นว่านายโจก็เลยไปเรียกรถอีกคัน
ก็คือรถของผู้ตายนะคะ ถามว่าส่วนตัวรู้จักกับนายเอกชัยผู้ตายไหม
ก็บอกรู้จักเป็นคนดีมากและเป็นที่รักของคนในระแวกนี้
เพราะไม่เคยปฏิเสธลูกค้าเลยใครต้องการความช่วยเหลือ
เขายินดีช่วยเสมอ นี่พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
วินแถวนั้นเขาหวาดระแวงกันไปหมดเลย
ต้องมีคนในวินรับรู้ว่าไปส่งที่ไหนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เขาน่าจะเป็นคนมีน้ำใจสองอย่างหนึ่ง
เป็นช่วงเช้าด้วยรถไม่ติด อะไรอย่างนี้
ไปแบบมันก็คงไปไม่นานอะไรคงคิดว่าไปไม่นานอย่างนี้
ไปส่งอะไรอย่างนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ
จากตอนแรกผมไปบางเขนแต่หลังไปนู่น

ได้คุยกับคุณทัศนีนะคะลูกพี่ลูกน้องคนตายค่ะบอกว่าโอ้โห
คือคุณเอกชัยเนี่ยนะพี่เธอเนี่ยเป็นคนเงียบไม่มีปัญหากับใคร

เมียเขาอยู่กับลูกที่นครสวรรค์
ส่วนตัวนายเอกชัยเองก็พักอยู่ห้องเช่าย่านห้วยขวาง
ขี่วินมานานแล้วแต่ก็จะขี่แค่เช้าถึงเย็น
ซึ่งแฟนของคุณทัศนีเองเนี่ยก็ขี่วินเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละ
เรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวเสียใจมาก

ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนดีต้องมาเจอกับคนแบบนี้

ญาติและเพื่อนของนายเอกชัยก็เอาอาหารเครื่องดื่ม
ก็จุดทูปเรียกดวงวิญญาณให้กลับบ้าน
แล้วก็บอกว่าเอออย่ามาอยู่ตรงจุดนี้เลยนะ

ญาติไปรับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
ส่วนนายโจนะคะถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาพกพาอาวุธไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ